เมื่อทางมาลายไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป

มันไม่เคยปลอดภัยแล้วมันจะไม่ปลอดภัยอีกแล้วเชียวหรือ
ทางม้าลายชนอีกแล้ว
แล้วทางม้าลายตรงนี้อยู่หน้าโรงเรียนด้วย
ชนเด็กเด็กเจ็บหลายคนเลยค่ะ
แต่เด็กผู้หญิงเราไม่เล่นโทรศัพท์นะ เด็กมันก็เดินข้ามเลยเมื่อกี้เห็นแล้ว คนขับคืออะไร คนขับเหมือนเหมือน
ชนล่วงเลยโอ้ย ทั้งน้องผู้หญิงน้องผู้ชาย

เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวพญาไทยกรุงเทพมหานครค่ะ
อืมโอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมดูสิคะ
น้องนักเรียนชายมสี่แล้วก็นักเรียนหญิงด้วยมสอง
โรงเรียนแห่งหนึ่งย่านพญาไทย กำลังจะข้ามทางม้าลาย
เจ้าหน้าที่เขตราชเทวีเขาก็ยืนโบกทงแดงให้รถหยุด
ครับ ต้องทำขนาดไหนถึงจะปลอดภัย นี่ขนาดโบกธงแดงแล้วนะ
กทงแดงแล้วด้วยต้องทำขนาดไหนถึงจะปลอดภัยเหรอคะ
ตรงทางม้าลายอะค่ะ ไม่มีคำขอโทษลอยหน้าลอยตา
พูดว่าไม่เห็นทางม้าลายโอ้โหคุณไม่เห็นหรือคุณไม่มอง
ค่ะ เก๋งสีดำอะนั่นแหละคุณผู้ชมจู่ก็ขับออกมาจากคอนโด
แล้วพุ่งชนน้องเลยนะคะได้รับบาดเจ็บกันระนาวเลย
แล้วคนในระแวกนั้นก็ต้องให้การช่วยเหลือทันทีค่ะแล้วรู้ไหมคะพี่เบิร์ต
คนขับเก่งทำไงลงมาดูแล้วยกมือไห้นิดหนึ่ง
แล้วก็บอกว่าให้รอประกันเดี๋ยวเจอกันที่โรงพัก อืม ฮะ
แล้วก็ขับรถไปเลยบอกรีบจะไปธุระ โอ้โห นี่ค่ะนี่ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสิบเก้าสิงหาคม
เจ็ดโมงเช้าเวลาเข้าเรียนของเด็กเด็กผู้ปกครองของนักเรียนชายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็มีการจอดรถให้ลงฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียน
แล้วให้ลูกข้ามถนนมาเองแล้วปกติก็ข้ามทางม้าลายตรงนี้แหละค่ะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะจังหวะนั้นแหละค่ะ
ตอนที่น้องข้ามเนี่ยพอดีเลยแล้วน้องผู้ชายเนี่ยคางแตกเลยนะ
เย็บไปหลายเข็มนะคะที่ที่ไม่ควรเกิดอุบัติเหตุ
แต่มันก็เกิดแล้วมันก็เกิดแล้วทางมาลายหน้าโรงเรียน

รถไฟฟ้า บี ที เอส ใช่ไหม เออใช่เนอะ

มัดรวมไปเลยค่ะอันนี้นี่น้องคางแตกนะคะ
กับทางม้าลาย

คุณอยู่คอนโดตรงนั้นคุณไม่เคยเห็นทางมาลายตรงนี้เลยเหรอ?

โอ้โหจะให้มีสักสิบชัดชาติก็อาจจะไม่ช่วย
ไม่ได้ไม่ช่วยอะไรหรอกอยู่ที่จิตสำนึกของคนขับรถนะครับ
ที่จะดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่สัญจรอยู่บนท้องถนนนะครับ
หรือว่าพี่คนขับเก๋งดำนะ อยากชี้แจงมาบอกหน่อยพี่รีบ ไปไหนค่ะเออ
หรือพี่ไม่เคยเห็นจริงว่ามันมีทางม้าลายอยู่อยากรู้เหมือนกันนะฮะ
แล้วก็การจราจรค่อนข้างติดขัดด้วยแล้วเกิดในพื้นที่พญาไทกรุงเทพอะ
โอ้โห คือแต่ว่า เตือนคนเดินถนนด้วย มือถืออย่าเพิ่งเล่น
หูฟังอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งสวมบางทีเขาจะกดแตรบอกกดแตร่เตือนก็ไม่ได้ยิน
ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอีกอย่างนะ

ม้าลายเนี่ยกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยไปแล้วนะฮะ